อนุสวรีหมูคือรูปปั้นหมูที่ตั้งโดดเด่นริมคลองหลอด
ระหว่างวัดราชบพิตรสถิตมหาศรีมาราม และวัดราชประดิษฐ์สถิตมหาศรีมาราม
มีลักษณะเป็นหมูทองยืนอยู่บนภูเขาจำลอง
โดยที่ฐานมีศิลาจารึกถวายพระพรแด่สมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ห้า
เมื่อคราวทรงมีพระชนมายุห้าสิบพันศา
ซึ่งพระองค์ทรงพระราชสมภพในปีกุลเฉกเช่นเดียวกับผู้สร้างถวายพระองค์
ซึ่งมีรายพระนามและรายนามในศิลาจารึกที่ปรากฏการสร้างตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพัน
จึงทำให้อนุสาวรีย์หมูมีชื่อเรียกอย่างเป็นทางการว่าอนุสาวรีย์สหชาติ
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน